ตอนนี้ความคืบหน้าไปได้เยอะมากนะครับต้องอัปเดตต้องชื่นชมนะผู้กำกับ
สน.ตลิ่งชันนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปขอหมายจับ
อนุมัติหมายจับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เพิ่งอัปเดตเลย
อัปเดตนี่อนุมัติหมายจับแล้วนะครับแล้วอัปเดตเพิ่มอีก
ตอนนี้หนีนะครับ ผู้ชายหนีนะครับ อ้าว
คุณกันเดี๋ยวก่อนนะคือปกติแล้วเนี่ยระยะเวลาในการที่จะออกหมายจับ
สิงหาที่ตลิ่งชัน สิบสอง ตุลาที่นางเลิง
และสิบแปดตุลาที่ตลิ่งชันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เนี่ยคือเจ็ดพฤศจิกายน ครับ
ครับ คือจริงเนี่ยทางท่านภูมิกับเนี่ยเขาก็ไปขอในส่วนของเมื่อวานแล้วครับ
แต่ผมเนี่ยพอมาดูในส่วนของข้อเท็จจริงดูในประเด็นของพรบคอม
ซึ่งมันเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงนะครับมีการเอาคลิปลงไปเป็นแบ็คเมล
มีการอ้างว่าเอาคลิปไปขาย นะครับนะแล้วก็มีการลงคลิปจริงๆ ครับ
ซึ่งเราก็ตั้งต้นที่พรบคอมทางท่านผู้กำกับเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ย เรื่องนี้มันมันมีอัตราโทษสูง
ก็เลยไปขอหมายจับกับทางศาลซึ่งต้องชื่นชมเขาอย่างหนึ่งคือ
หมายจับเมื่อคืนไปขอตอน สามสี่ ทุ่มไปถึงบ้านของศาลเลยนะครับ
ไปถึงบ้านไปขอความเมตตาจากศาลซึ่งศาลก็ให้ความเมตตาอนุมัติหมายจับให้ช่วงเมื่อคืน
ซึ่งหลังจากได้หมายจับตำรวจไล่ล่าเลยแต่ผู้ชายเนี่ย ไหวตัวหนี
แต่ผมก็บอกผมสำหรับผมนะ ผมทำเคสมาเยอะมากการที่หนีเนี่ยไม่ใช่รู้สึกว่าโอ้โหตกใจเอาแล้วพลาดแล้ว
สำหรับผมนะยิ่งหนี ยิ่งสนุก ยิ่งหนียิ่งสนุกครับนะจากฝ่ายที่ตอนนี้ผู้เสียหาย ยังไงฮะ
เคยเป็นฝ่ายถูกไล่ล่า ตอนนี้กลับหัวกลับตัวบ้างเขาจะได้เข้าใจความรู้สึกบ้างไง อืม
การถูกไล่ล่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วหนีนะผมบอกให้คดีอย่างนี้นะหนีไปไม่มีทางรอด
เอาคลิปมาลงข่มขู่จะพังชีวิตเขาเนี่ย ถูกจับร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ
ผมมั่นใจไม่รอดแล้วตอนนี้นะผมบอกท่านเลยถ้าท่านดูอยู่ตำรวจรู้แล้วนะครับ
ท่านอยู่ที่ไหนเขาตามประกบท่านแล้วท่านหนีสิเวลาเขาตามจับท่านได้นะ
ศาลจะให้ประกันตัวหรือเปล่านี่ต้องตั้งคำถามต่อนะ ถูกป่ะถ้าท่าน อืม
มามอบเนี่ยยังมีโอกาสที่ศาลเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยท่านอาจจะสำนึก
อยากเข้าสู่ระบบความยุติธรรมแต่ถ้าสมมุติท่านหนีแล้วไปตาม
จับได้สมมติไปตามจับได้ที่ต่างจังหวัด ท่านจะเข้าสู่กระบวน ฮะ
การหรือเปล่าปล่อยท่านไปท่านจะกลับมาหรือเปล่าอันนี้ผมผมลอง
ให้ท่านฉุกคิดนะว่าศาลเขาจะ ให้ท่านประกันไหม นะครับนะต้องลองต้อง ครับ
ลองคิดดูนะแต่ถามบอกว่าถ้าหนีอย่างนี้สำหรับผมนะ สนุก เอ๊ะตอน
นี้แจ้งข้อหาอะไรไปบ้างแล้วครับ ตอนนี้มีมีหลักๆคือในส่วน
ของพรบคอม นะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
นะครับหลังจากจับได้เนี่ย หลังจากจับได้ก็จะมาสอบเพิ่มนะครับในส่วนของอ่า
มีเส้นเงินเข้าไหมอย่างที่เขาแอบอ้างว่ามีการขายขายคลิป หนึ่งร้อย สองร้อยอืม
หมื่นสองพัน ถูกไหมครับ แต่ถ้าขายคลิปนี่ผมขอเตือนนะไปถึงระดับค้าครับ
มนุษย์เลยนะครับ โทษหนักมากนะตอนนี้เนี่ยพรบคอมก็หนัก โทษหนักนะฮะ
แล้วมีทำร้ายร่างกายหลายอันนะครับอย่างเช่นมีกระชากสร้อยคอนะอันนี้
อาจจะเข้าทำให้เสียทรัพย์แต่ตรงนี้ให้ท่านธนกิจเขาเป็นคนอัปเดต
แต่ตอนนี้ ในส่วนที่ผมผมไปดำเนินการให้เนี่ยกับทางท่านผู้กำกับเนี่ย
ได้หมายจับแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ